หลายคนตั้งคำถามจะเอาอะไรกันแน่จะเอายังไงกันแน่
ชุดตรวจแอนติเจนเทสคิดยี่ห้อเลอร์ผูหรือว่าเลอร์ปูนะคะครับ
เมื่อวานนี้จู่สสจจังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศเลยค่ะ
บอกว่าสั่งห้ามโรงพยาบาลในสังกัดของจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกโรงพยาบาล
ห้ามใช้แอนติเจนเทสคิดยี่ห้อเลอผู

เนี่ยค่ะคือไอ้ยี่ห้อนี้มันมีปัญหาก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะ
ว่าคือมีบางหน่วยบอกว่าไม่อยากให้เอาเข้ามา

แต่สุดท้ายเอาจนได้มันผ่านกระบวนการนำเข้ามาในประเทศไทย
สักประมาณ แปด ล้านกว่าชุดไหมคะ ใช่ครับ

แต่ล่าสุดสสจจังหวัดนครศรีธรรมราช

ลองฟังชุดคำอธิบายนะคะ
คือท่านใช้เหตุผลบอกว่ามันมีผลตรวจที่ออกมา

นี่ท่านพูดประโยคนี้เองนะบอกว่ามั่วซั่วมาก
ผลเนี่ยมั่วครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ

จริงมันมีผลออกมาไม่ได้พูดเลื่อนลอย

หลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนเลยว่า
มั่วซั่วครึ่งจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบ

คุณผู้ชมมาอธิบายให้ฟังนะคะ

นายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนะคะ
ท่านเป็นสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า

ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
แต่จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
ให้ประชาชนทั่วไปเอาไปใช้ตรวจกันเอง
แต่ในทางการแพทย์ไม่แนะนำ
แปลว่าอะไรคะจะเอาไปใช้ตรวจผู้ที่ป่วย
หรือผู้ที่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงสูงไม่ควร
ไม่ควรอย่างยิ่งถือว่าไม่ปลอดภัย
เพราะไปทดลองมาแล้วค่าเบี่ยงเบนสูงมาก

บอกว่าก่อนหน้านี้มีการนำชุดตรวจชนิดนี้
มาตรวจให้กับชาวบ้านที่ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
จำนวน หนึ่งพัน ราย ลองฟังดีๆนะคะ
รายตรวจมาแล้วผลตรวจบอกว่า
ติดเชื้อก็คือผลเป็นบวก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
ซึ่งผลค่อนข้างจะแม่นยำในโรงพยาบาล
ปรากฏว่า๑๘๗รายผลเป็นบวกแค่เก้าสิบสองราย
แสดงว่าอะไรคะผิดเนี่ยครึ่งเลย

คนที่ตรวจกับแอนติเจนเท็จคิดเหลือผูก่อนหน้านี้
รายใจไม่ดีแล้วเพราะผลออกมาเป็นบวก
ผลออกมาเป็นลบครึ่งเลยค่ะ

หรือว่าสปสช เก้าหมื่นชุด
หลังจากนี้ก็จะเอาไปใช้กับผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ

แต่สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
จะไม่ใช้นะคะจะไม่ใช้เด็ดขาด
เพราะว่าในทางการแพทย์นี่คือไม่ได้เลยนะคะ
ทีนี้มาดูสถานการณ์โดยรวมของ

ยังพบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอำเภอเมืองนะคะ
พบการติดเชื้อกว่า ยี่สิบ ชุมชน ถูกสั่งควบคุมเป็นพื้นที่พิเศษ
รวมถึงอำเภอท่าสาราแล้วก็อำเภอทุ่งสงศ์ด้วย
เมื่อวานนี้พบการติดเชื้อเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
มีการติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย
รักษาตัวในโรงพยาบาลหลักทุกอำเภอรวมทั้งโรงพยาบาลสนามกว่า สี่พัน ราย
แล้วก็มีการรักษาหายแล้วนะคะกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ราย
เสียชีวิตสะสมสำหรับนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยรายนะคะ
ที่สำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานเชิงรุกลงพื้นที่
คัดกรองตรวจอย่างต่อเนื่องค่ะ ครับ